คุณผู้ชมครับมาดูการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ที่เจ็บที่ป่วยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลกันหน่อยนะครับ

ช่วยกันพาหญิงสาวที่ป่วยหนัก
เพราะว่ามีอาการตกเลือดมาสามวัน
นั่งรถอีแต๊กนะวิ่งฝ่าเส้นทางที่แสนจะทรหด
ไปส่งโรงพยาบาลในอำเภอทุกนาทีเนี่ย
ล้วนลุ้นระทึกจริงนะครับคุณ ผู้ชมไปดูนะฮะ ค่ะ

แรงของอีแต๊กก็แทบจะลุยไม่ไหวอยู่แล้วเหมือนกัน

ขณะที่หมออนามัยประจำสุขศาลาพระราชทาน
บ้านแม่จันทะตำบลแม่จันทร์อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
คือคุณหมอทงชัยกาญจนะเจริญชัย
แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันพาผู้ป่วยเป็นหญิงชาวกะเหลี่ยงอายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งมีอาการตกเลือดมาสามวันแล้ว
ได้รักษาที่สุขศาลาพระราชทานแล้วอาการไม่ดีขึ้น
หมออนามัยจึงบอกว่าต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
ส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลประจำอำเภอ
โดยพาผู้ป่วยขึ้นรถอีแต๊กขับออกจากหมู่บ้าน
คุณดูสิ ต้องผ่านเส้นทางอันสุดฮฤโหดสายนี้
เพื่อไปขึ้นรถยนต์ที่จอดรออยู่ที่บ้านหม่องกัว
และส่งต่อไปโรงพยาบาลอุ้มผางระยะทางทั้งหมดรวมประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร
โอ้โหกว่าจะลุยฝนลุยโครนลุยเลนเส้นทางเชิงเขาแบบนี้นะครับ ค่ะ

ทรมานจริงสำหรับผู้ป่วยเองด้วยแล้วก็คนที่ช่วยเหลือด้วยนะครับ
โดยผู้ป่วยต้องนอนให้น้ำเกลืออยู่ท้ายรถ
แล้วก็ต้องนอนคลุมเสื้อกันฝนบางเพราะฝนตกตลอดเส้นทาง
ขณะที่ชาวบ้านต่างช่วยกันเข็นรถให้พ้นจากลมดิน
แล้วก็หล่มโครนไปให้ได้โดยมีหมอว่าหรือว่านายทงชัย
คือหมออนามัยประจำสุขศาลาพระราชทาน

และสุดท้ายครับก็สามารถส่งต่อผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยนะครับ